เรื่องรอบขอบสนามในค่ำคืนนี้ไปเริ่มกันที่ฟุตซอลไทยลีกกันก่อนนะครับ
สถานการณ์ในตอนนี้ต้องบอกว่าการลุ้นแชมป์สนุกจริงครับ
เสียตำแหน่งจ่าฝูงซะแล้วครับหลังจากบุกไปแพ้สุราธานีถึงถิ่นครับ
ฟุตซอลไทยลีกนัดที่ ยี่สิบสอง นะครับ สุราษฎร์ธานีเจ้าบ้านอันดับที่ หก ในชุดสีดำครับ
ครึ่งแรกสูสีครับเสมอกันอยู่ที่สามต่อ
สามนะครับเจ้าบ้านก็ได้ประตูจากทศวรรษโพธรนาทีที่สี่และพรเทพสนมิตรนาทีที่สิบสี่กับยี่สิบ
ส่วนชมบุรีได้จากนัทพลสุธิโรจน์นาทีที่ สิบ จิรวัตรสอนวิเชียรนาทีที่ สิบสี่ และอภิวัตรแจ่มเจริญนาทีที่ ยี่สิบ ครับ
มาว่ากันต่อในครึ่งหลังก็สนุกนะครับ
สุราธานีขึ้นนำก่อนสี่ต่อสามจากเอกพงศ์สุรัสสว่างนะครับ
นาทีที่ยี่สิบหกจากสุภวุฒิเถื่อนกลางดาวยิงตัวเก่งของพวกเขา
จุดเปลี่ยนของเกมนี้มาอยู่ในช่วงที่สุราธานียิงสองประตูขึ้นนำเป็นหกต่อสี่ครับ
จากนัทวัฒน์ลักษณะโตนาทีที่ สามสิบสอง และกิติพงศ์โพชัยนาทีที่ สามสิบหก นะครับ
แล้วก็ทวงคืนได้หนึ่งประตูนาทีที่สามสิบเก้านะครับ

เหลือเวลาอีกประมาณนาทีกว่าครับ
เป็นประตูปิดกล่องช่วยให้สุราธานีเจ้าถิ่นครับ
เอาชนะไปเจ็ดประตูต่อห้า
ความพ่ายแพ้ในนัดนี้ครับทำให้ชนบุรีนั้นเสียบรังจ่าฝูงให้กับการท่าเรือนะครับ
ส่วนผลการขันในคู่อื่นนะครับ
ศรีสะเกดแพ้ให้กับห้องเย็นท่าข้ามไปศูนย์ประตูต่อ๑
ส่วนสมุทรสาครแพ้ให้กับกรมทางหลวงไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะครับ
ตอนนี้ก็เหลือการแข่งขันอีกสี่นัดกับการลุ้นแชมป์ในปีนี้ครับ